ที่โรงพักเมืองนนท์เกิดอะไรขึ้น
คุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรมค่ะ
พาตำรวจปปบุกโรงพักเมืองนนท์ค่ะคุณผู้ชม
ล่อซื้ออดีตสารวัตรค่ะ
เรียกรับเงินผู้ต้องหาคดีช่อโกงหลักแสนบาท
และปฏิบัติการครั้งนี้สำเร็จด้วยเดี๋ยวดูคลิปนี้พร้อมกันค่ะ ครับ
แล้วคุณเป็นตำรวจคุณตำรวจป่ะ ไม่ได้เป็นแล้ว ไม่ได้เป็น
คุณมาถือสำนวนได้ไง สำนวนการสอบสวนได้ไงคุณดูแลได้ไง เอานั่งนั่งนั่งนั่งคุณนั่งคุณนั่งคุณนั่งคุณอยากขัดขืนคุณนั่งคุณนั่งคุณนั่ง ผมใส่กุญแจมือนะ ผมดูแลอยู่
คุณถือสำนวนได้ไงคุณไม่ได้เป็นตำรวจแล้ว คุณเกษียณ ก็รู้เข้าใจ
นั่นแหละค่ะคุณผู้ชมผู้ชายที่นั่งอยู่ตรงนั้นเสื้อสีเทานะคะ

แต่ปัจจุบันยังเป็นข้าราชการตำรวจไหมไม่ใช่เป็นอดีตไปแล้ว
เพราะเกษียณตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด แปลว่าเกษียณมา หก ปีแล้ว
นานแล้วนะ แต่ยังไปทำงานที่โรงพักเมืองนนท์
เอ้า เดี๋ยวเล่าให้ฟังค่ะ
แต่สุดท้ายแล้วผู้ชายคนนี้ที่ชื่อว่าพันตำรวจโทประชาบรรณาธิกร
ต้องจำนวนด้วยหลักฐานนะคะถูกรวบตัวได้ในที่สุด
พันธุ์ตำรวจโทประชาเนี่ยเป็นอดีตสารวัตรสอบสวนสพเมืองนนท์จริงค่ะ
แต่เกษียณไปแล้วนี่ค่ะจับกุมได้พร้อมกับแบงค์พัน
แล้วแบงค์พันธุ์เหล่านี้ก่อนที่เขาจะเอามาล่อซื้อเนี่ย
เขาถ่ายเอกสารไว้หมดแล้วแปลว่าอะไรคะ
แปลว่าธนบัตรหมายเลขอะไรมันก็จะมีอีกชุดหนึ่งถูกไหมคะ
นี่คือหลักฐานชิ้นโบแดงเลยค่ะคุณผู้ชม

คุณอัจฉริยะมาเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ได้ยังไง

คือมันมีผู้ต้องหาคนหนึ่งที่ชื่อว่าสมศักดิ์
คุณสมศักดิ์เนี่ยตอนนี้ตกเป็นผู้เสียหายด้วยนะ ครับ
ก่อนหน้านี้เป็นผู้ต้องหาในคดีช่อโกง
คุณสมศักดิ์เนี่ยก็ต้องมาขึ้นโรงพัก
แล้วกลายเป็นว่าพันธุ์ตำรวจโทประชา
ซึ่งเป็นอดีตสารวัตรเป็นเจ้าของคดี
เป็นร้อยเวรในการสอบปากคำ

มศักดิ์เขาก็เลยบอกเออมันเกิดอาการแปลกๆเขาก็เลยไปปรึกษาทนายความที่ชื่อว่าจิรพงศ์หลังจากนั้นทนายความจิรพงศ์เนี่ยก็เอาเรื่องนี้ไป
ปรึกษากับคุณอัจฉริยะ คุณอัจฉริยะบอกว่าเอยมันแปลกนะ

สมศักดิ์ซึ่งเป็นผู้ต้องหาในคดีช่อโกงเนี่ย
บอกว่าตัวเองเนี่ยถูกพันธุ์ตำรวจโทประชาเนี่ย

กับการทำให้สำนวนคดีอ่อน

แปลว่าไปถึงอายการ

แล้วเจ้าตัวอาจจะหลุดในคดีนะคะ

เอาเรื่องนี้ไปปรึกษาปรึกษาไปปรึกษามา

ไปปรึกษาไปแจ้งกับตำรวจป้องกันและปราบราม

จนกระทั่งนำมาสู่การวางแผนล่อซื้อ

โรงพักษ์สพเมืองนนทบุรีชั้นสองค่ะ
พอพันตำรวจโทประชามาตามนัด

ตำรวจปปแสดงตัวจับทันทีเลยนะคะ
ส่วนพันธุ์ตำรวจเอกยันยงสันติปรีชาวัฒน์ค่ะ
เป็นรองผู้การจังหวัดนนทบุรีนะคะ

มาตรวจสอบเหตุการณ์นี้ด้วยตนเองนะคะ
แล้วก็บอกว่าพันธุ์ตำรวจโทประชาเนี่ย
เคยเป็นสารวัตรสอบสวนที่สพเมืองนนท์ประมาณ สิบห้า ปี

คืออยู่ที่นั่นมานานน่าจะเป็นเจ้าพ่อเลยนะคะ
ปีค่ะหลังจากที่เกษียณอายุราชการแล้วก็
อาสาสมัครเป็นพนักงานสอบสวนที่โรงพัก

ก็เลยมีโต๊ะทำงานบนชั้นสองของโรงพักแบบนี้
หลังจากนี้ต้องสอบสวนอย่างละเอียดนะคะ
แล้วก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายด้วย
เบื้องต้นค่ะพันธุ์ตำรวจโทประชา
ถูกตั้งข้อหาคือ หนึ่ง แอบอ้างเป็นเจ้าพนักงาน
สอง พยายามช่อกงด้วยการแสดงตนเป็นเจ้าพนักงาน
เออต้องขยายความต่อขยายผลต่อนะคะ
ต้องดูนะว่าอาสามาทำงานมีหนังสือแต่งตั้งไปแล้ว
อักษรเขามีอำนาจในการทำอะไรแค่ไหนนะ
นี่มีโต๊ะทำงานแบบกิจจะลักษณะเลย